และวันนี้นะคะเจ้าแจ้ริมจอของเราจะพาไปดูซุปตาสาวค่ะ
คุณอ้ำพัชราภาค่ะไปดูอาการเขาหน่อยค่ะ
ได้ของขวัญที่โดนใจเขาแกะของขวัญออกมา
แล้วเห็นบอกว่าแฮปปี้มากแฮปปี้จนเสียทรงเลย
จะเป็นยังไงค่ะไปชมเลยค่ะกับช่วง
ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวแม่ยืนหนึ่งในวงการบันเทิงไทย
จะขยับตัวทำอะไรก็ถูกจับตาไปสมด
อย่างล่าสุดพี่อ้ำคนสวยเขาได้ของขวัญชิ้นใหม่มาส่งให้ถึงบ้าน
ก็นั่งแกะมันกับพื้นนี่แหละค่ะ
ต่อให้ใส่ชุดเดรสแล้วไงใครแคร์

แต่ของด้านในจะเป็นอะไรนั้น
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ

เดี๋ยวอ้ำจะใช้นะคะอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ล้างตารอดูแม่ใส่ชุดว่ายน้ำ
แล้วก็แชะแชะแชะกับห่วงยางแล้วนะจ๊ะ
ก็ก่อนหน้านี้แม่ทำไว้ดี
รอบนี้อย่าให้ผิดหวังนะคะ

โหห่วงยางก็ต้องพราด้าละจ้า